นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขียดข้างรถและรถมหาสนุก
เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก
นั่นรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก
มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
เขียนข้างรถรถมหาส
ใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
รถ มหา สนุ ก รถ มหา สนุ ก
สำหรับรายการเราสัปดาห์นี้เป็นเทปพิเศษนะครับ
แน่นอนครับเราเดินทางมาหลายจังหวัดไปแทบทุกหนทุกแห่ง
เจอเรื่องราวดีๆโชว์ดีๆก็เอามาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำ
วันนี้ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมหลายๆคนที่พลาดโอกาสได้ชมเทปเก่าๆของเรานะครับค่ะ
เทปก่อนๆของเราได้ชมอีกที
เพราะว่าเราจะเตรียมตัวต้อนรับซีซั่นใหม่ของเรา
ที่เราถ่ายทำไปเนี่ยมันสิบกว่าเทปแล้วถูกไหม ใช่ค่ะ
กระเทปเราถือว่าเป็นซีซั่นหนึ่งหรือ ฤดูกาลแรกของเราเพราะฉะนั้นอืม
ต่อจากนี้ไปอีกไม่นานท่านจะได้พบกับซีซั่นสอง
ซึ่งรวบรวมนะครับและพัฒนาต่าง
ให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วย
ถ้าพูดถึงโชว์ อ่าในรายการของเราเนี่ย ค่ะพี่โน่
เขาเรียกว่าเล็กๆรายการเรา ไม่เคย จัด เล็กๆไม่ เล็กๆไม่

แต่โชว์เราต้องอลังการใหญ่ทั้งนั้น
วันนี้รวบรวมโชว์สนุกๆที่น่าชื่นชม

มีเทปหนึ่งค่ะพี่โน่เทปแรกที่อยุธยา
ควานช้างอลังการมาก

ใหญ่ไม่ใหญ่ก็คือเอาช้างมาทำยุทธหัตถีให้ดูเลยอะ
นี่ไงนะชอบมาก
เราไปตามหาควานช้างที่อายุทยาครับเทปนั้น
จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วพบกับปริศนามหาสนุกทั้งสามท่านเลยครับ

ฝรั่งเหรอ

ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้สาธิตดูความเชี่ยวชาญของเขาก่อนว่า จ้า
ตัวควานช้างหรือว่าปริศนามหาสนุกของเราเนี่ย
เขาเป็นควานช้างจริงหรือไม่

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค

เฮ้ย เฮ้ย ว้ เฮ้ย เฮ้ยเก่งอะ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ว้าว

ส่งขา ส่ง ส่ง เออ เออ เออเออเออ เบนเบนเบน

เอ้ย

ว้าว

สูง

เฮ้ย เฮ้ย เหรอ โอ้ยน่ารัก

เลยมีความรู้เกี่ยวกับช้าง ส่วนเบอร์สองเนี่ยนิวว่าเขาเป็นมากกว่าควานช้าง อืม

เบอร์หนึ่งเนี่ยเหมือนคนขับเอ่อตุ๊กตุ๊กแถวนี้ป่ะ

สาม

มีคิวได้หนึ่งวันนะมีหูมีดาหางยาว

ขอบคุณมากๆครับที่มาประเทศไทยแล้วก็ รักวัฒนธรรมไทยแบบ นี้ครับ โอ้ โอ้ ขอบคุณน้องไอซ์ครับ

คือควานช้างตัวจริง

พี่ปุ๋ยพี่ต้นยา ยา ยา โอ้โห โอ้โห

ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า
แรมสองค่ำวันจันทร์เดือนยี่ปีมะโรง
พระมหาอุปราชาได้นำกองทัพทหารราว สองแสนสี่หมื่น นาย
กรีธาทัพมาเพื่อตีกรุงศรีอยุธยา
ครานั้นสมเด็จพระนเรศวรเมื่อทรงได้ทราบข่าวการศึก
จึงได้ทรงจัดกำลังพลหนึ่งแสนนาย
และเมื่อกองทัพทั้งสองได้มาเผชิญหน้ากัน
สมเด็จพระนเรศวรจึงได้สั่งให้ขบวนทัพเข้าประจันศึกในทันที
สู้รบอันดุเดือดจนเป็นม่านฝุ่นฟุ้ง เจ้าพญาชัยยานุภาพช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร ได้เกิดอาการตกมัน วิ่งฝ่าเข้าสู่สมรภูมิท่ามกลางวงล้อมของข้าศึกที่รายรอบอยู่นับแสน
ในเสี้ยวเวลาวิกฤตนั่นเอง สมเด็จพระนเรศวรหาได้หวั่นเกรงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใสช้างหันเข้าหาพระมหาอุปราชา
พร้อมกับร้องท้าให้มากระทำยุทธหัตถีกัน
เจ้าพี่จะยืนช้างอยู่ใหญ่ใต้ต้นไม้เล่า
เชิญออกมากระทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด
ต่อไปในภายภาคหน้าจักไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใด
ได้ทำยุทธหัตถีกันอีกแล้ว
ข้างฝ่ายพระมหาอุปราชาได้ฟังดังนั้น
จึงทรงใส่ช้างพลายพัสกรออกมาเพื่อทำการยุทธหัตถีด้วยทันที
ท่ามกลางการยุทธหัตถีกันอย่างดุเดือดนั้น
พลายชัยยานุภาพโหมแทงจนได้ล่าง
แต่พายพัทกรกลับบุกกระแทกจนพายชัยยานุภาพถอยล่นจนเท้ายันกับกอพุทรา
ทันใดนั้นเองด้วยพระปรีชาสามารถและความว่องไวของสมเด็จพระนเรศวร
พระองค์ได้จังหวะจ้วงพระแสงของ้าว
ฟันพระมหาอุปราชาเข้าที่ไหล่ขวาขาด สิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง
และนี่คือศึกยุทธหัตถีครั้งสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ที่โลกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
ด้วยพระนามขององค์สมเด็จพระนเรศวร มหาราชผู้ประกาศเอกราชให้กับแผ่นดินไทย
ไว้ตราบนานชั่วกาลปาวสาน สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลย เก่งมากเก่งมาก โอ้โห ฮ่าฮ่า
ชอบมากถึงแม้ไม่ได้ไปด้วยชมยัง
ควานช้างโชว์อาคาซ่า ใครจะไปคิด
แล้วชอบมากเลยฝรั่งร้องเพลงช้างเนี่ย ใช่
ซึ่งเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์
ซึ่งสมัยก่อนบรรพบุรุษเราต้องใช้ช้าง ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ
เล็งเห็นถึงความผูกพันระหว่างช้างไทยกับคนไทย
ใช่ค่ะ นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้เลย
เอาครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
สนุกกันต่อ
กลับมาถึงช่วงที่สองของรายการนะครับ

ว่าโชว์อะไรที่น้องมิ้วประทับใจชื่นชอบบ้าง
โอ้โหจริงนี่ก็คือชอบทุกจังหวัดนะคะพี่โน่
แต่ถ้าเอาแบบประทับใจมากๆเลยคือที่นครสวรรค์ค่ะ

ใช่มังกรเพราะปกติเนี่ยได้ดูแต่งานตรุษจีน
อ่า ฮะ แต่อันนี้ คือได้มาดูใกล้ๆแล้วก็เลยประทับใจมาก
เพราะอลังการแล้วก็ยิ่งใหญ่มากค่ะ
มังกรนครสวรรค์ทั้งสวยทั้งทรงพลัง

บรรยากาศของงานเนี่ยคือว่าเราทำออกมาจริง ๆ แล้วครบ
ครับโชว์มังกรนครสวรรค์สวยขนาดไหน
เราไปชมกันดีกว่าครับ
ดาราทั้งสามท่านนะครับต้องทายกันว่า

หรืออาจจะเป็นตัวจริงทั้งสามคน
หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ

ของปริศนามหาสนุกหมายเลขหนึ่งครับ
กระเด็น เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าไกลนะ โอ้ยโอ้ ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอออ๋อเอลพี โอ้ย เสียว อะ เสียวไฟ กระเด็นอะ มีความสุขดูมีความสุข โอ้ยโอ้ยโอ้ย

โอเค
งเจ๋ง
เอาแล้ว

ว

อันใหญ่เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา

ร้อนหน่อย โอ้ยโอ้โห
โห
โอ้โห

เดี๋ยวผมเนี่ยปีนขึ้นไปบนเหลี่ยงจู

ดูปากพี่ เดี๋ยวพี่เป็นเหล่งจูเอง
เอาดิ

ใครคือเหล่งจูตัวจริง
พี่ยกขา เออ

เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
มังกรทองสัตว์แห่งเทพเจ้า
อันเป็นสัญลักษณ์มงคลของชนชาวจีน
ที่มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมานับพันปี

ที่คอยดูแลให้บังเกิดสิ่งดีงามแก่มนุษย์โลก
ทั้งฤดูกาลความอุดมสมบูรณ์
และปกป้องคุ้มครองภยันตรายต่างๆจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง
จนเป็นที่เลื่อมใสเคารพสัทธาและถือเป็นสิ่งมงคล
ยามเมื่อได้พบเห็นด้วยลักษณะเด่นของมังกรเทพเจ้า
อันมีศีรษะคล้ายอูฐดวงตาคล้ายกระต่ายป่า
มีหูเป็นวัว มีเขาเป็นกวาง แผงคอสิงโต ลำตัวเป็นงู

อันเป็นเอกลักษณ์ที่ดูทรงพลังและงดงาม
ยามเมื่อเลื้อยเคลื่อนไหวผ่านเพื่อนำความสิริมงคลมาสู่ทุกหนแห่ง
จนเกิดเป็นประเพณีการเชิดมังกรทอง
เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพแห่งเมืองนครสวรรค์
ในเทศกาลตรุษจีนทุกปี
และเป็นหนึ่งเดียวของการแสดงที่ดูทรงพลังตื่นเต้นเร้าใจ
เพราะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
มีความยาวทั้งสิ้นตั้งแต่หัวจรดหาง ห้าสิบสอง เมตร
และต้องใช้คนเชิดถึง ยี่สิบสอง ไม้
สลับสับเปลี่ยนกันตลอดการแสดง
รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ยามเมื่อเหล่งจูผู้ล่อแก้วมังกร
ขึ้นเสาไปล่อลูกแก้วกับมังกรทอง
ที่ความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร

ในการแสดงที่มีเพียงหนึ่งเดียวของเมืองนครสวรรค์

ถ้าทายผิดเขาจะขึ้นเสาเป็นเหล่งจูไปสู้
กับมังกรเอง แล้วก็ถึงเวลาที่ต้องทำตามสัญญาแล้วล่ะครับ ค่ะ ถ้าผมทายผิดนะเดี๋ยวผมเนี่ยปีนขึ้นไปบนเหลี่ยงจูเอง ดูปากพี่เดี๋ยวพี่เป็นเหล่งจูเอง

ปล่อยลงมาเลย ปล่อยลงมาเลย
แม่งแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลย ไปไป รอดแล้ว รอดตายแล้ว เอ็งกอใช่ไหม อ่าเอ็งกอพระบูนั่นเอง ใช่เอ็งกอพระบู
อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมนะครับเดี๋ยวนี้หาดูยาก

ก็ตอนทำรายการเนี่ย เพราะเราจะเห็นแห่สิงโตแห่อะไร
แต่ถ้ามังกรเนี่ยเราจะนึกถึงนครสวรรค์ทันที
อันนี้ก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่เราประทับใจจริงๆนะครับ

เอาเป็นว่าช่วงหน้ายังมีอีกครับ
ยังไม่หมดแค่นี้แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ

รถมหาสนุกของเราจริงๆไปมาหลายที่
ทุกที่เนี่ยนะครับทุกจังหวัดที่เราไป
พูดง่ายๆคือมีดีที่แตกต่างกันไป
มีวัฒนธรรมมีความเชื่อ

คือจริงเดี๋ยวนี้คนเมื่อก่อนเนี่ย
ไม่มีภาพยนตร์ไม่มีละครไม่มีอะไร
หนังใหญ่เนี่ยเป็นอะไรที่ที่คนไทยนี่ตื่นเต้น
หรือต่างประเทศตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการฉาย

เพราะว่าเขาเอาโขนมาแสดงร่วมกับหนังใหญ่ด้วย
หรือที่เรียกกันว่าหนังติดโขน

หนังติดโขนนี่พี่ไม่ค่อยได้ได้ชมเท่าไหร่
แต่ ที่ เห็นบ่อยขนติดหนังเนี่ย ค่ะ พี่ชม อะไรคะ

เอาเป็นว่าหลายท่านอาจจะเคยชม

เพราะฉะนั้นเราไปชมด้วยกันเลยดีกว่าครับ
ของดังของเด่นที่เราจะต้องพูดถึงนะครับค่ะ
ก็คือจะเป็นเรื่องราวของหนังใหญ่วัด ขนอนครับพี่อืม

เพราะว่าหนังใหญ่เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณเลย

เขาก็ได้อนุรักษ์แล้วก็สืบทอดจนถึงปัจจุบันนี้เลย
หนังใหญ่เนี่ยก็จะมีจอขนาดใหญ่ๆเลยนะครับ
แล้วก็จะมีคนเชิดพร้อมกับตัวหุ่น
เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านแนะนำตัวนิดนึงหมายเลขหนึ่งครับ

ผมนายพงษ์รัตน์ โลประเสริฐชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ

ผมชื่อทศพรแพทองนะครับ

พบเลยครับโชว์มหาสนุกจากปริศนาหมายเลข

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีสาน นี่เข้าทางเลย ใช่
อะไรนะครับ
ครับ หน่อยครับแนะนำตัวหน่อย สวัสดีค่ะ จิตรพนุกองแก้วกาฟิลค่ะ กาฟิล อ๋อ เดี๋ยวนะ
นี่คือหมายเลขหนึ่งคือคนเดียวกันกับที่

อีฟิวทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรก ขอโทษค่ะคุณแม่ เออ

จากปริศนาหมายเลขสองและหมายเลขสามเลยครับ
โอ้ เฮ้ย ตีลังกา ไอ้หล่อคนนี้ไม่ใช่เหรอ?

ราชาจอมกุมพัน จรรันมาพบหนุมานพระยามารให้ข้างแขนเป็นยิ่งนัก
ไอ้ลิงนี้มันสังหารเผ่าพงยักษ์มามากมาย
ครั้งนี้กูจะสังหารให้มันตายด้วยพระแสงสอน องค์เท้ายี่สิบกร
กระทืบมาทาประกาศท้า หมายมุ่งจะเข่นฆ่าหนุมานให้บรรลัย

ไม่มี

บอร์สองเลยเหรอ หนูคิดว่าเขาเป็นโขน ใช่เขาเป็นขนแน่นอนเลย
เบอร์หนึ่งกาฟิลไม่ใช่กา
เป็นนักแสดงเหมือนกันแต่อาจจะเรียนเกี่ยวกับนาฏ

คนที่เป็นนักเชิดหนังใหญ่

พ่อ ตัวพ่อในคณะเลย

เฮ้ย ขิงเลย

ด้วยน้องๆทุกคนก็หลอกเก่ง

วันนี้ครับรายการรถมหาสนุกของเราครับ

จะมาแสดงหนังใหญ่แบบดั้งเดิมเลยนะครับคุณผู้ชม
ตอนยกรบครับให้เราได้ชมกัน

จะเป็นไฟจากกะลามะพร้าวเพื่อให้แสงสว่าง

เราจะได้ชมการแสดงที่เรียกว่าหนังติดตัวโขนครับ
จะมีการแสดงโขนผสมกับหนังใหญ่

เราไปชมกันเลยครับ
หนี
ตี
ขอเสียบประมูลหนังไหนกับมากสเนคนึกท่านด้วยครับ
ดูเครื่องหน้าเลยครับ

ที่ตกใจที่ไม่เคยเจอก็คือ
เอามา mix กันอะเอามาเอาโขนจริง ๆ กับหนังใหญ่มารวมกันน่ะ
แล้วเล่นได้ได้ประสานกันมากเล่นได้ดีมาก
ขนลุกอะ เออ อยู่คนละคณะใช่ไหม ใช่เห็นไหม ครับ ดี
น้องอิมเป็นไงพอได้ดูโชว์ชุดนี้
เคยดูมาก่อนไหมฮะ ปิติแล้วก็ อยากให้อวดเราอย่างนี้ตลอดนะคะ
คืออิมิอิมิเคยดูแบบนี้มาก่อนอิมิรู้สึกว่าคือมันสวยงามมาก
หนูไม่เคยเห็นกับตาแบบนี้แล้วก็หนูรู้สึกว่า วัฒนธรรมแบบเนี้ย
ต้องมีคนสานต่ออย่าให้หายเด็ดขาดเลยแล้วก็
หนูก็เพิ่งเคยเห็นที่อ่าหนังใหญ่กับโขนใช่ไหมครับ
ที่ลุงลงบอก มันงดงามจริงๆพี่หนูไม่รู้ว่าภาพในทีวีที่ดูเป็นยังไงนะ เออ
แล้วก็บวกกับดนตรีมัน มันสวยงามและงดงามมากๆเป็นเป็นบุญตาที่ได้ดู อะ ใช่
ภาพที่นึกไว้นึกว่าหนังใหญ่อย่างเดียวไง แต่เอาโขนมารวม ด้วยอะ แล้วเล่นรวมกันเหมือนซ้อมกันมาเหมือนกับครับ มันสวยจริง
แล้วรวมกันแล้วคลุกกันไปมามันกลืน
ที่มีศิลปะของตัวเองอย่างนี้มันมันมันสวยมากๆเลยพี่

อุ้ย

จากศิษย์กรมศิลปากรครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายในการตามหาคนเชิดหนังใหญ่

นางหายด้วยใช่มีน้องคนนึงเขาโชว์ความพิเศษเป็นโชว์นางหาย

เนี่ยโอ้โหน่ารักได้โชว์เต็มหมดเลย

ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่มีไม่กี่ที่แล้วค่ะ
ใช่แต่ราชบุรีเนี่ยที่วัดขนองเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่
เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจตุรงค์คุณโจ๊ก
คุณอิมนี่ทราบซึ้งกับเทปนี้มาก
แล้วก็ปลื้มกับศิลปะวัฒนธรรมไทย

เอาล่ะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอะไรสนุกสนุก

สักครู่กับรถมหาสนุกครับ

เดินทางไปทั่วประเทศจริงตลอด
ระยะเวลาของซีซั่นหนึ่งของเรา

จัดโชว์ยิ่งใหญ่อลังการไหมท่านผู้ชม

ซึ่งผู้สนับสนุนรายการของเรา

ซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับขอบคุณโฮมี่

และ เบนเน็ตครับ
จะว่าไปนะพี่โน่มีอยู่เทปนึงค่ะ
จังหวัดหนึ่งที่หนูประทับใจมาก

เพราะว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดแรกที่พี่ได้มาแตะเวทีรถมหาสนุก
ที่ประตูท่าแพรยังจำได้เลย

พี่ไม่นึกว่ารายการจะมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เล็ก เออ เล็ก แต่พอมาจริงๆ
ยิ่งใหญ่มากประทับใจก็คือต้อนรับพี่ด้วยกรองสะบัดชัยเลย
ใช่เราจัดเต็มมาเลยชัยยะสะบัดชัยด้วยโชว์ใหญ่ของเรา

งดงามเป็นการโชว์ศิลปะของทางภาคเหนือของล้านนาเราอย่างเต็มเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเดี๋ยวเราไปย้อน
นึกถึงภาพที่เราไปเที่ยวเชียงใหม่กันมา
ไปสนุกกันมาที่เชียงใหม่ไปชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะให้พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยตามหาว่า
ใครกันแน่ที่จะเป็นคนตีกองสะบัดชัยตัวจริง
โชว์แรกจากหมายเลขหนึ่งครับ

ไปถนนท่าแพที่คนจะชอบเดิน
มาเชียงใหม่น่ากินขอกิน

Go โอ้โอ้มาแอว
มาเอ๋วจี้นี่จะสนุกอย่างโจ้

พบกับโชว์ของพิษณามหาสนุกหมายเลข๒

เยี่ยมมาก

พบกับปริศนาคนที่สามครับ

พบกับพิษณาม๔๓ครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

เออ
โอ้โห ใครครับ

ชัยตัวจริงก้าวออกมา สองสองเฮ้ยเฮ้ย เอาเอา เอาเดินออกมาเอาเอาเอาเออจะสลับทำไมใครคือคนตีกลองสะบัด
ใจตัวจริงก้าวมาข้างหน้าครับ

งอกงอกแงกงอกแงกนะพี่เมื่อกี้คนเมื่อกี้
มีเจ็ด
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดี

ดูภาพแล้วก็คิดถึงบรรยากาศตรงนั้น
ใช่ยังมีโชนกกิงกรา

นะครับมีโชว์กรอง

ฟ้อนดาบโอ้โหอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้น

ดาราก็น่ารักที่ไป วันนั้น ดาราก็ น่ารั
ออกมาเต้นกันเต็มไปหมดเลย
แล้วที่จบไปเป็นกรองนะครับ

นี่แหละครับคือสิ่งที่บอกว่าอยากให้ทุกคนได้ติดตาม

สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรม
ขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้านของไทยทั่วประเทศเนี่ย

พร้อมไปกับรูปแบบของความบันเทิง

ทายและก็คาดเดาไปกับผู้ที่มาร่วมสนุกในรายการของเราได้เลย
สนุกสนุกดูก็ได้ทั้งครอบครัวครับกับรายการของเรา

สัปดาห์หน้าเราจะมาย้อนถึงความสนุกสนานของรายการ

มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้นมาที่ไหนสนุกที่นั่น

รถ มหา สนุกวันนี้ลาไปก่อนครับรถมหาสนุก